การค้นหาร่างนะคะของหญิงวัยหกสิบหกปีในบ่อบาดานเก่า
หลังสามีของเธอเนี่ยวัย แปดสิบสาม ปีสารภาพว่าเป็นคนฆ่า
แล้วก็ใส่ศพลงไปในบ่อบาดานแห่งนี้

จนกระทั่งวันนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหาอีกครั้ง
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปเจอธนบัตรไปเจอคัตเตอร์ไปเจอนาฬิกา
และล่าสุดเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะสามารถนำร่างนางสุกัญญา

ทีนี้ศพเนี่ยนะคะไม่มีส่วนใดถูกแยกออกจากกัน
ไปเจอบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะฝั่งซ้าย
เพราะก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวออกมา
ตัวสามีฆ่าหันศพภรรยาหรือเปล่า
ค่ะ สุดท้ายก็เป็นร่างที่ครบสมบูรณ์ขึ้นมา

นายดานัยชนินประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปี
เขามาแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักด่านทัพตะโก
จังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ห้ามิถุนายน

แม่คือนางสุกัญญาชนินประเสริฐอายุหกสิบหกปี
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่สี่มิถุนายน

ไปสอบนายสนั่นชนินประเสริฐวัย แปดสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อของคนที่มาร้อง
สารภาพว่าลงมือก่อเหตุฆ่าภรรยาเอง
แล้วก็นำร่างไปโยนทิ้งในบ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อร้าง

เจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มปฏิบัติการขุดหาร่าง
วันนี้วันที่สองแล้วตั้งแต่เก้าโมงเช้า

นี่เขาขุดลงไปแบบนี้ไม่เจอนะคะ
เพราะว่าขุดไปได้แค่ห้าเมตรเท่านั้นเอง

ลึกและเจ้าตัวเขาก็สารภาพด้วยว่าจริงแล้ว
อยู่ลึกลงไปกว่าที่เจ้าหน้าที่ไปขุดหาอีก

ไปเจอธนบัตรใบละยี่สิบบาทจำนวนหนึ่ง
คัตเตอร์นาฬิกาแล้วก็เศษซากเอกสาร
ทั้งหมดถูกเผาไหม้อยู่ปากบ่อนะคะ
ระหว่างขุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็หยุดเป็นระยะด้วย
เพราะว่าได้กลิ่นเหม็นคล้ายซากศพ

รอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาร่วมพิสูจน์
จนพบว่าสุดท้ายเนี่ยก็เป็นร่างของนางสุกัญญาจริง
ระหว่างการค้นหานายดันัยลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้าย
ไปสังเกตการณ์กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ไปจุดทูปปักข้างบ่อขอให้เจอร่างผู้เป็นแม่โดยเร็ว
ทีนี้ไปสอบถามนายอนุวัฒน์มูลทองโล่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกที่บ้าน
ด่านทัพตะโก อยู่อำเภอจอมบึง
บอกนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ย
จริงแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ชอบอยู่สันโดดก่อนหน้านี้ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกัน
ไม่เคยเห็นมีปากเสียงกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ

กระทั่งห้าเดือนก่อนนางสุกัญญาเนี่ย
ย้ายออกไปอยู่กับลูกที่มหาชัยในจังหวัดสมุทรสาคร

แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาส่วนตัวอะไร
ทีนี้ถ้าถามส่วนตัวนิสัยของทั้งคู่เนี่ย
นายสนั่นไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
ส่วนนางสุกัญญาเป็นคนพูดตรงเสียงดัง
นี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน
แล้วนางสุกัญญาอาจจะพูดเสียงดังใส่ไง
ก็เลยทำให้สามีโมโหขาดสติก็เลยก่อเหตุขึ้นมาค่ะ ไม่ไม่คิดว่าเขาจะทำ
ตำรวจยังติดใจอยู่และเดี๋ยวจะไปเร่งสอบเพิ่มนะคะ
ว่านายสนั่นจะสามารถก่อเหตุได้เพียงคนเดียวจริงหรือ
เพราะว่าอายุมากถึงแปดสิบสามปีแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกชาวบ้านมาสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
จะเป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปค่ะ
เรื่องต้นรายงานข่าวออกมาว่านายสนั่นก็มีปากเสียงกับภรรยา
แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาผลักภรรยาจนล้มศีรษะแตกและเสียชีวิต
จากนั้นนายสนั่นก็เลยจะเอาศพภรรยาไปอำพรางนะครับด้วยการเผาก่อน
ทีนี้เผาไหม้ไม่หมดแล้วกลัวชาวบ้านรู้
ก็เลยเอาศพไปโยนทิ้งในบ่อบาดานแบบนั้น
แล้วก็เอาสิ่งที่เผาไหม้ไม่หมด ทิ้งลงไปในบ่อด้วย
มันก็เลยกลบกันขึ้นมาแบบนั้นนะครับ